คุณผู้ชมคะวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมวันฮาโลวีนวันปล่อยผี
คือที่ต่างประเทศเขาก็จะมี trick or treat ใช่ไหม
ที่บ้านเรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องผีด้วย
ชาวบ้านที่ประจันตคามที่ปราจีนบุรีเขาบอกว่าเขาเห็น
เป็นดวงไฟลูกใหญ่สีส้มเหลืองนวล
ขนาดเท่าลูกมะพร้าวเนี่ยมันลอยอยู่วูบวาบวูบวาบวูบวาบ
แล้วเขาก็เชื่อว่านั่นน่ะคือแสงกระสือคือผีกระสือ

ใช่แล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยมีคนเข้าไปไลฟ์ด้วยนะ
ดิฉันก็อยากดูเหมือนกันว่าเมื่อคืนนี้เขาเห็นอะไรหรือเปล่า
ไหนย้อนไปดูไลฟ์เมื่อคืนพร้อมกันหน่อยค่ะ
อยู่ตรงวัดคลองคลองฟันปลาตรงก่อนบ่อน้ำก่อนถึงวัดนะครับ
เขาเจอกันเมื่อวานนี้คือตรงนี้ครับ
แต่ผมไม่รู้นะ เขาบอกผมมาอีกที
ไม่ได้เจอคนเดียวนะ มีคนแก่ มีคนเจอสามสี่ห้าคนแล้วครับ
คุณผู้ชมเขาว่ากันว่านี่ที่ฉันไปย้อนดูไลฟ์ด้วยนะ
ดูจนจบเลยดิฉันก็ยังไม่เห็นอะไรนะ
ต้องบอกก่อนว่าไลฟ์นี้คือคุณฟลุ๊กบาก้า
หรือว่าเขาใช้ชื่อเฟซบุ๊กฟุกอะไหล่ซิ่งอะค่ะ
เมื่อคืนนี้ไปไลฟ์แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็พามาด้วย
มาด้วยมามาพิสูจน์กันว่าเอ๊ะผีกระสือที่เขาว่านั้นน่ะมันมีจริงไหม
ก็มีทั้งอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกระตันยูมากันเกือบร้อยอะค่ะ
ดักรอดูดวงไฟลูกใหญ่เท่าลูกมะพร้าว
หรือว่าแสงผีกระสือที่ถนนในหมู่บ้าน
คือเขาก็พยายามส่องดูที่ชายทุ่ง
เพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ชาวบ้านที่คลองฟันปลาที่อำเภอประจันตคาม
เขาบอกว่าเขาเห็นไงแล้วมันเป็นลูกไฟขนาดใหญ่
เท่าลูกมะพร้าวลอยสูงเหนือเหนือพื้นดินประมาณนักสองเมตร
เจอทั้งที่หนองน้ำบ้างที่ลำคลองบ้างที่ถนนบ้างที่คอกวัวบ้าง
ทีนี้เราก็เลยไปถามนางนาฏนัดดาซึ่งเป็นหมอแพทย์
เขาก็เล่าให้ฟังอ๋อเป็นชาวบ้านค่ะนามสกุลหมอแพทย์คุณผู้ชม
นางนัดดาหมอแพทย์ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งถักไม้กวาดอยู่หน้าบ้าน
ก็รวมกันอยู่ประมาณสี่ห้าคนนะคะแล้วตอนกลางคืนเนี่ยก็เงยหน้าขึ้นไป
อะไรอะมันเป็นดวงไฟเท่าลูกมะพร้าว
ลอยสูงจากพื้นสักสองเมตรอยู่ที่ริมถนนหน้าบ้าน
ทีนี้นางนาฏนัดดาเนี่ยก็เลยสะกิดเพื่อนให้เพื่อนดู
แล้วพอเพื่อนเงยหน้าดูทุกคนตกใจหมดเลยค่ะ
ช่วงที่กำลังจะยกโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพ
ปรากฏว่าแสงประหลาดมันทำท่าเหมือนจะพุ่งใส่
ทีนี้วงแตกแตกกระเจิงเลยไม่ถักแล้วไม่กงไม่กวาด
หลังจากนั้นแสงมันก็หายไปแล้วก็ไปที่ชายทุ่ง
นางนาฏนัดดาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านคนอื่นฟัง
ปรากฏว่าหลายคนบอกว่า เธอ เธอไม่ได้ เห็นคนเดียวถูแล้วมัน ก็ ค้างครับ
ฉันก็เห็นเหมือนกันเนี่ยดวงไฟประหลาดสีส้มเนี่ยมันมาลอยเหนือพื้นเหมือนกัน
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาอันนี้เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาบอกว่าแสงประหลาดที่พบกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
อาจจะเป็นผีโพรงหรือว่าว่านโพรงที่คนเลี้ยงไว้
หรืออาจจะเป็นผีกระสือจริง
เพราะเป็นช่วงที่หนองน้ำลำคลองมันแห้ง
แล้วก็บางทีผีกระสือจะมารอกินรกวัวที่คลอดลูก
แต่ในอดีตในหมู่บ้านไม่เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานผีกระสือไงคะ
แต่ชาวบ้านเขามีความเชื่อกันแบบนี้
เพิ่งอัพสักประมาณ ยี่สิบ นาที
เขาแฮชแท็กบอกว่างานมาละห้าห้าห้า
คืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มที่วัดคลองฟันปลา
แปลว่าจะไปพิสูจน์อีกรอบนึง

ใช่ ติดตามติดดูในไลฟ์ของเขาแล้วกันนะฮะ
คือชาวอีสานเขาเชื่อเรื่องของกระสือว่ามีอยู่จริงอะไรแบบนี้นะครับ